คุณผู้ชมครับพกดวงออกจากบ้านไหมครับ
ถ้าพกดวงออกจากบ้านคุณสามารถเดินบนทางเท้าในประเทศไทยได้
อันนี้ชาวเน็ตเขาค่อนแคะจากเหตุการณ์นี้ครับ

ท่อแม่งอะไรวะอันตรายที่เป่งเลย
คุณผู้ชมครับ พกดวงออกมาดูหรือเปล่าหนึ่ง
อุ้ยเจ็บหน้าแข้งเจ็บหัวเข่าแทนพี่ก็เลย
ลงไปลึกเลยเหมือนกันนะมันไม่ใช่แค่ว่ามันมันปูไม่เสมอนะ
แต่นี่ล่วงลงไปเลยอะ ค่ะ ต้นขาเนี่ยพี่ ลงไปถึงต้นขาเลยครับ
เนี่ยฮะลุกขึ้นมาอู้เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะฮะ
ที่บันทึกภาพนาทีชีวิตของผู้ชายคนนี้ต้องบอกนาทีชีวิตเลย
เขาบอกว่าเขาเดินอยู่บนทางเท้าครับที่ถนนเนินพยอมอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
หกโมงเย็นของยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
เจ้าของกล้องหน้ารถครับส่งคลิปมาให้เพจดังช่วยเตือนภัยหน่อย
คือน่าจะมีคนมาเหยียบนะฮะแล้วก็พลาดตกไปเหมือนผู้ชายคนนี้แล้ว
และอาจจะเอาอะไรมาปิดเอาไว้มาแก้ไขหน่อย
ขณะที่ทีมข่าวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอนายชวลิตเคารพรัฐนะครับ
อายุสามสิบแปดปีพี่ที่ตกท่อนั่นแหละเออพี่เป็นยังไงบ้างนะฮะ
พี่คนที่เห็นนะฮะเป็นเจ้าของภาพ ใช่ครับ
บอกว่าเนี่ยอ ยากจะเตือนภัยให้ให้ประชาชนแถวนี้ จะได้ไม่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกครับ เคารพรัก เคารพ รัก

พี่เขาเดินมาพอดีเขาเดินมาข้างหลังเนี่ยเดินเดินมาก็เหมือนคนปกติครับ

พอดีแกเดินมาปุ๊บเจอท่อเนี่ยจริงๆมันปิดหมดอยู่ครับ
เหลือช่องว่างแค่ตรงนี้ครับ นิดเดียวครับ
แต่แผ่นเนี้ยตอนแรกยังปิดอยู่ครับเนี่ยแผ่นยังปิดอยู่ครับข้างล่างเนี่ยครับ
พอเสร็จปุ๊บขาก็ลงไปตรงนี้ปุ๊บนะพอบุ๊บลงมาเลยครับ
ขณะที่นายอำนวยไตรลักษณ์นะครับ
ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองมาพตาพุธเนี่ยท่านสั่งการแล้วนะ
เอากองช่างไปแก้ไขโดยด่วนคาดว่าจะซ่อมเสร็จในวันสองวันนี้นะครับ
อ่าจะได้ไม่เกิดเหตุขึ้นอีกนะฮะโอ้โหข้างล่างมันกลวงอะค่ะ
โอ้โห โอ้โหนี่ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าเป็นเด็กอะ
คือตกลงไปทั้งตัวเลยนะคะ นะฮะ อ่าฝากรบกวนแก้ไขด้วยนะคะ